คุณผู้ชมฮะถ้าตับแลบแบบนี้พาไปผ่อนคลายกันบ้างดีกว่านะฮะ
เพราะว่าช่วงหน้าร้อนหลายท่านก็หาสถานที่ในการที่เราจะไปท่องเที่ยวกันนะครับ
ไปดูที่จังหวัดเลยกันหน่อยหนีร้อนจูงคนในครอบครัวไปไหนฮะ
พาคนในครอบครัวไปนี่เลย แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้นะครับนี่พ่อ ไปพึ่งเย็นเหรอคะ
แม่ผู้ปกครองอุ้มลูกจูงหลานพากันมาเล่นน้ำดับร้อนอย่างสนุกสนาน
ที่ตรงนี้นะครับก็คือฝ่ายแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเลยนะฮะ

นี่ค่ะไปไปเล่นอะไรบ้างอะไปที่ฝ่ายยางบ้านห้วยโต
อันนี้อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเลยเพราะว่าเนี่ยเดินทางไปง่ายคุณดูสิ
น้ำไม่ลึกด้วยตรงนี้ไม่อันตราย
นี่สถานที่ท่องเที่ยวนะฝ่ายยางบ้านห้วยโตกนะฮะ

แล้วก็บางคนเอาห่วงยงห่วงยางเอาร่มเอาอะไรมากางแบบนี้
เด็กก็ได้เหมือนลื่นสไลเดอร์ลงไปนี่พรวดพรวดพรวดลงไปแบบนี้นะลูกนะ
แต่ว่าต้องอยู่ในสายตาของพ่อแม่ผู้ปกครองให้ดีนะ

แล้วก็ตอนช่วงเย็นเขาบอกว่าจะได้ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินด้วย
เขาบอกโอ้โหคลายร้อนแบบนี้สบายใจชุ่มฉ่ำนะฮะ
จากเลยแล้วเดี๋ยวพาไปดูที่กาลสินหน่อยไหม
คุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยคือคลองส่งน้ำก็ใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจค่ะ
แล้ววัยรุ่นในเขตตัวเมืองกาลสินเนี่ยเขาก็ไปตรงนี้แหละ
คลองส่งน้ำหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาลำเปาที่สอง

เขามีชื่อนะคุณชื่อว่าคลองฮีโร่
ตรงนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาก็มาเปิดขายอาหารขายเครื่องดื่มให้บริการตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็เลยฝากไปยังพ่อค้าแม่ค้า
บอกว่ามาแล้วอย่าทิ้งพวกเศษอาหารลงลำคลองน้ำ

คนที่อยู่ท้ายน้ำก็จะเกิดความเดือดร้อนได้
ดังนั้นถ้าเกิดว่าไปเล่นน้ำคลายร้อนได้ก็ต้องช่วยกันรักษาพื้นที่ตรงนี้ด้วย
อย่าทิ้งขยะลงน้ำนะคะ